ตอนที่หนีออกมาเนี่ยทำปืนหล่น แล้วตัวเองก็สะดุดล้มด้วย แล้วเขาเก็บปืนมายิงขู่ไปทางคนเห็นเหตุการณ์คนเนี่ยแบบหนีกันกลัวว่าจะถูกลูกปืนถูกถูก ลูกหลงนะคะ ครับใช่ครับ
ไปดูภาพตอนที่เกิดเหตุหน่อยนะคะนี่ ที่ห้างทองเยาวราชกรุงเทพมาแล้วค่ะสวมเสื้อแจ็คเก็ตอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะแล้วสวมหน้ากากอนามัยสีดำขอซื้อทองสองบาท พนักงานเนี่ยช่างสังเกตเขาเห็นท่าไม่ดีก็เลยบอกอะเปิดหน้ากาก อนามัยให้ดูหน่อย อยู่ หน้ากล้องพอดีเนี่ยค่ะก็ได้ภาพอันนี้จะเป็นหลักฐานสำคัญเลยคมาแล้วฮะครับ นี่ฮะแล้วอยู่หน้ากล้องพอดีเลยนะฮะ่ะ คนร้ายฉวยจังหวะพอได้แล้ววิ่งไปเลย เอาสร้อยคอทองคำหนีไปเลยนะคะ ตำรวจเนี่ย เออ ไปดูกล้องนะคะแล้วก็ไป นี่ ครับ รองท งรองเท้านี่หลุดเลยฮะ
ดูตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีไปก็ปรากฏว่าเห็นภาพตอนที่คนร้ายหลบหนีเนี่ยนะคะอ่ะนี่ตอนดูตรงนี้อีกสักรอบนึงเนี่ยค่ะเดี๋ยวเขาคว้าเร็วมากนะฮะเนี่ยค่ะดูตอนดูตอนคว้าทองไปหน่อยเปิดหน้าแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะทำทีดูทองสักพักนึงพอพนักงานเขลือไปเลยฮะเนี่ยค่ะน่าจะตัดสินใจช่วงอีกไม่น
ซีนปืนซึ่งในนั้นมีลูกปืนจุดสามแปดบรรจุอยู่เต็มแมกกาซีนหล่นอยู่หน้าห้างด้วยเนี่ยค่ะนะคะเขาวิ่งผ่านร้านขายของชำข้างๆกับห้างแล้วสะดุดล้มอะค่ะปืนก็เลยหล่นลงมาจากเอวแบบนี้ นะคะตรงนั้นมีคนอยู่กันหลายคนก็เห็นก็กลัวกันคนร้ายสุดท้ายเก็บอาวุธปืนแครับ ล้ววิ่งไปวิ่งไปต่อนะคะตอนที่ขี่มอเตอร์ไซค์
ไปทางคนที่เห็นเหตุการณ์ด้วยเขาก็หลบกันจ้าละวันเลยค่ะสุดท้ายก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีขึ้นไปทางสะพานสิริลักษณ์นะคะ ประมาณสักเที่ยงเที่ยงผู้ผู้เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังนะคะบอกช่วงเที่ยงเที่ยงอะเห็นคนร้ายมาจอดรถข้างๆร้านเขาแล้วยืนด้อมๆมองๆแล้วหลังจากนั้นเดินไปทางห้างเดินไปนะคะแต่ขากลับเนี่ยวิ่งกลับสักประมาณยี่สิบนาทีวิ่งกลับออกมาจากห้างถือปืนมาด้วยแล้วสะดุดล้มลุกได้ก็

ฉัตรเจริญพรรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีก็ชี้แจงบอกว่าตำรวจนะคะ
ไม่ได้ปิดกั้นสื่อในการทำข่าวแต่ ผู้ดูแลเป็นผู้ไม่อนุญาต
แล้วตำรวจก็ได้เร่งติดตามตัวคนร้ายรวมทั้งทางพิสูจน์หลักฐาน
ก็ต้องเข้าเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุด้วยก็ยืนยันว่าไม่ได้ปิดกั้นนะคะ
เป็นการเข้าใจผิดกันค่ะ ครับ